เวลาของการไปตลอดกินกันแล้ว
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสิงห์บุรี

เดี๋ยวผมดูไม่ทัน

ร้านนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจเพราะว่าลูกชิ้นปลากายของเขาเอาไปทำได้หลากหลายเมนู
เอาไปทำเมนูอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ตลอดกินวันนี้เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าผมเดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผม
All New Isuzu D-Max Highlander ครับ
วันนี้นะมาที่จังหวัดสิงห์บุรี
เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านอาทิตย์โภชนา

ขายอาหารที่มีส่วนผสมหลักก็คือลูกชิ้นปลากราย
น่ากินนะลูกชิ้นปลากรายคือเนื้อปลากรายที่กลายเป็นลูกชิ้น

พร้อมแล้วก็ไปกันเลย
อยู่ไหนนะร้านอาทิตย์โภชนา

เดี๋ยวตามหาแล้วก็ถามคนแถวนี้ไปเรื่อยแล้วกัน
ผมว่าน่าจะหาเจอแหละเนอะ
ใช่ไหมใช่ไหมบัวลอยสวัสดีจ้า
พอดีมาตามหาร้านอาทิตย์โภชนาลูกชิ้นปลากายอะ

โอ้เดี๋ยวหาต่อเนอะไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับ

สวัสดีครับโอ้ยกำลังสู้ซ่าสู้ซ่าเลย
พอดีตามหาร้านอาทิตย์โภชนา
ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากายรู้จักป่
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักสรุปรู้จักไม่รู้จัก

หน้าเขื่อนเลยนะโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เดินทางมานะถึงแล้วอาทิตย์โภชนา
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันหน่อยยืนลวกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้

ชื่อกำไรค่ะ อ๋อ

ร้านของเราเนี่ยดังมากในเรื่องของลูกชิ้นปลากรายถูกไหม
ค่ะ จัดมาเลยทุกเมนูที่เกี่ยวกับลูกชิ้นปลากาย

ผัดพริกแกงผัดพริกอ่อนผัดกะเพรา
ก๋วยเตี๋ยวคั่วลูกชิ้นปลายำโบราณ

ไหนก็มาแล้วบอกเลยว่าเอาหมดทุกอย่างที่บอกมา
จัดไป
และคุณแม่กำไรก็เริ่มบันเลงเมนูลูกชิ้นปากกราย

นี่แหละครับท่าทางแบบนี้
ถ้าทอดแบบนี้ถ้าลวกแบบนี้
แถมท่าคลุกเคล้าแบบนี้

เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ชิมเลยปะโถ

พร้อมเสิร์ฟเต็มโต๊ะแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่ก่อนอื่นคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่านะครับ
ร้านเราเนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปี
เปิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ

ตอนแรกขายก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วก็ถึงจะมาเป็นอาหารตามสั่ง

แต่ทำไมของเราถึงทีเด็ดเป็นที่ถูกอกถูกใจ
จนเป็นของขึ้นชื่อในจังหวัดสิงห์บุรี
ของเราทำเองเราไม่ผสมแป้ง
ถ้ามันผสมแป้งมันก็จะแข็ง อ๋อ

คือเราสังเกตง่ายลูกชิ้นปลากายนะ

แต่ถ้าเป็นแบบว่ารูปแบบว่ารูปร่างลักษณะแบบว่าไม่เหมือนกันแบบนี้

นี่ดันดาราได้นะ

ไม่ว่าจะเป็นนี่ น้ำ

แล้วจะกัดให้ดูให้ได้ยินถึงความกรอบของแคบหมูที่นี่
ได้ยินไหมยังใช่ไหมอีกที

เคี้ยวไปแล้วเนี่ยรสชาติมันแบบว่าเค็มมันอะ

ผมบอกเลยนะแต่ละเมนูน่ากินน่าทานมาก
เดี๋ยวจะไปติดตามกันหน่อยว่าแต่ละเมนูรสชาติเป็นยังไงนะครับ
มาที่นี่อย่างแรกที่ต้องสั่งเลยก็คือก๋วยเตี๋ยวถูกไหม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองชิมก๋วยเตี๋ยวดูนะครับ
คุณจะสั่งแห้งสั่งน้ำอะไรก็แล้วแต่แต่
วันนี้เราสั่งมาก็คือ เกาเหลาลูกชิ้นปลา
กินแบบลูกชิ้นปลากรายแบบเน้นเลยชิมมันก่อน

กับร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างแรกอย่าเพิ่งปรุง
ชิมก่อนรสชาติแบบว่าดั้งเดิมของเขา

จะไม่ได้ออกหวานมากจนเกินไปแต่รสชาติมันจะกลมกล่อม
จะทานไปพร้อมกับตัวลูกชิ้นปลากายด้วย
เกาเหลาลูกชิ้นปลากรายนะอร่อยมาก
คือตัวน้ำซุปเขาก็รสชาติเข้มข้นอยู่แล้วนะ
ตัวลูกชิ้นปลากายนี่โอ้โหตีเด็ดเลย
เนื้อสัมผัสมันจะเด้งหนุบนะ
มันไม่ด้านอะเด้งสู้ลิ้น

แล้วผมบอกเลยนะคุณมาที่นี่คุณจะอึ้งมาก
เพราะว่าลูกชิ้นปลากรายเอาไปทำได้หลายเมนูจริง

ก๋วยเตี๋ยวคั่วลูกชิ้นปลากราย ปลากราย
โหรสชาติมันจะหวานมัน
แล้วก็หอมที่เขาคั่วกระทะมา
คั่วไฟแรงค่ะจะผัดไฟแรง

ควรจะต้องสั่งจานนี้ด้วยพลาดไม่ได้จริงๆ
ทอดมันปลากายคือเนื้อปลาล้วนจริงนะ

ไม่มีที่เป็นแบบว่าผักเขียวที่เป็นถั่วฝักยาว

ง

แล้วจิ้มไปกับน้ำจิ้มอาจารย์ตัวนี้เป็นสูตรเด็ดของเขา

พอดีอะเพราะว่าตัวทอดมันปลากราย
มันก็จะเผ็ดร้อนในตัวเครื่องแกงด้วย

และนอกจากเมนูเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ร้านนี้ยังมีเมนูเด็ดอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดลูกชิ้นปลากราย
ลวกจิ้มลูกชิ้นปลากรายเดี๋ยวนุ่ม

และผัดกระเพราลูกชิ้นปลากราย

ต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับ

งั้นช่วยคิดราคาหน่อยได้ไหม

พริกแกงปลาราดข้าวอะสี่สิบบาท

สั่งมาเป็นถ้วยอย่างนี้เท่าไหร่?

ส่วนนี้ขวดเท่าไหร่ครับ สิบบาท

ใจดีอะไรขนาดนี้ราคาย่อมเยาว์ด้วยไม่น่าล่ะ
ลูกค้าถึงติดอกติดใจนะครับ
และการเดินทางมาร้านอาทิตย์โภชนาก็ไม่ยากนะครับ
ขับรถเข้ามาในตัวเมืองสิงห์บุรี
เส้นถนนขุนสรรแล้วขับมาอีกนิด

เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนายดอก

เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาพอดีเป๊ะ
มาบ่อยอร่อยที่นี่อร่อยครับ
เมนูที่ทานก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเกิดมีวันว่างรวมกันเยอะ
ก็จะสั่งลูกชิ้นปลากายต่างหากลวกจิ้มไป
ปกติก็จะมาเมนูหลักก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลากราย
แล้วก็ปลากายลวกจิ้มลูกชิ้นปลากายลวกจิ้ม
เขาอร่อยจะไม่มีกลิ่นคาวเลย
รับรอง confirm ให้ยกนิ้วให้ฮะ
อร่อยแบบนี้ไม่พลาดที่จะมอบของรางวัลให้เลยนะครับ
ให้กับพี่กำไรเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ขอบคุณครับพี่กำไรครับ
ตลอดกินของเรานะสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหน
ติดตามกันให้ได้นะแน่นอนไปกับรถคู่ใจคันเดิมของผม
All New Isuzu D-Max Highlander ครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับส่วนสำหรับร้านนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริง